เอาละครับมาถึงเรื่องของคนดีคนหนึ่งนะครับ
เป็นจิตอาสาแต่ว่าผู้ที่เป็นจิตอาสาผู้นี้
เป็นผู้พิการทั้งแขนและขาแต่ตัวเองบอกว่าเรายังมีคุณค่าในตัวเองอยู่ดังนั้นนะครับ
จึงเป็นจิตอาสาในการที่จะเป็นวิทยากรในการเดินสายสอนเด็กวาดรูปคุณ
ดูผู้ชายท่านนี้ นี่แหละฮะคือคุณวังแช่มช้อยหรือว่าช่างวังนักเขียนภาพศิลปะ
วัย สามสิบเจ็ด ปี พิการทั้งแขนและขานะ ใช้เวลาว่างจากการทำงานรวมตัวกับเพื่อนชาวต่างชาติ
อำเภอเมืองหนองคายซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นเด็กด้อยโอกาส
ก็มีการจัดกิจกรรมสอนวาดรูปเล่นกีฬาแล้วก็สอนภาษาด้วยนะครับ
ช่างวังบอกว่าเพื่อนชาวต่างชาติชักชวนตัวเองเข้าร่วมกิจกรรมจิตอาสานี้
เพราะเห็นว่าเป็นคนพิการแต่สามารถใช้ชีวิตใช้ชีวิตอยู่ในสังคมร่วมกับคนอื่น
และสามารถช่วยเหลือผู้อื่นได้ด้วย
รวมถึงมีความสามารถคุณในการวาดภาพ
คุณดูนะฮะพิการแขนมีแค่ครึ่งเดียวถึงข้อศอกแค่นั้น
แต่ใช้งานในการวาดภาพได้
และเขาก็เป็นแรงบันดาลใจที่สำคัญต่อเด็ก
เพราะว่าเป็นผู้ที่เห็นคุณค่าของตัวเอง

รวมทั้งช่างวังก็ยังเป็นวิทยากรพิเศษสอนนักเรียน
ซึ่งก็เป็นหนึ่งกิจกรรมพิเศษนอกตำราเรียนที่โรงเรียนได้จัดขึ้นนะครับ
ช่างวังเป็นจริงแล้วเป็นชาวกรุงเทพนะ

เนื่องจากพ่อป่วยด้วยโรคหัดเยอรมัน
โตขึ้นได้ตามพี่ชายไปอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่
เข้าเรียนมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคล
ล้านนาวิทยาเขตภาคผายับเอกวาดรูป
หลังเรียนจบรับจ้างวาดรูปตามสถานที่ต่าง

รับจ้างวาดรูปแนวเหมือนจริง
ตามที่ลูกค้าต้องการมานานกว่า หก ปีแล้ว

เอาเป็นอาชีพของตัวเองแล้วก็ได้รายได้แล้ว

ก็เลยไปถ่ายทอดวิชาความรู้
ให้กับเด็กด้อยโอกาสคนอื่นด้วยคุณดูสิ

ไม่ใช้แขนปกติในการวาดรูปแล้ว
แรงบันดาลใจที่สำคัญในการต่อสู้ชีวิต

เพราะว่าขนาดคุณครูเขาเนี่ยนะคะเป็นแบบนี้

เขาเองมีครบทุกอย่างทำไมจะทำไม่ได้
นี่ถือว่าได้ทั้งกำลังใจได้ทั้งความรู้เลยจริง

เป็นสองข่าวที่แบบว่าปราบปลื้มจริงนะ ใช่